สุภาพสตรีคนไหนดูข่าวอยู่คุ้นกับดรเมฆคลินิกไหม?
ดรเมฆคลินิกคือเป็นคลินิกความงามนะ
ฟิลเลอร์ที่ผู้หญิงเขาไปฉีดหน้ากันใช่ไหมคุณผู้ชม

ไฟไหม้แล้วเห็นว่าความเสียหายนี่โอ้โหห้าสิบล้านนะไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้าน
แล้วเขาเพิ่งจะตกแต่งเองฮะ ที่แห่งนี้นะครับ โอ้โห
ผมเพิ่งไปเช็คข่าวคุณผู้ชมดูว่า
ปรากฏผ่านไปแป๊บเดียวเพิ่งต้นเดือนเนี่ยนะ
มาวันเนี้ยมาเมื่อวานเนี่ยนะบ่ายๆไฟไหม้แบบนี้เลยฮะ
โอ้โหดูไฟที่มันช็อตแล้วแบบน่ากลัวมากเลยอะ
คือจากเหตุตรงนี้นะครับ
มันก็ไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหมันจะลุกลามใหญ่โตเนอะ
มันติดเข้าไปในตัวร้านเลยฮะ ดับไม่ทัน

ไปโดนป้ายคลินิกก่อนนะซึ่งเป็นพลาสติกไวไฟด้วย

เกิดขึ้นบ่ายโมงประมาณสักบ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น
แล้วปลูกติดติดติดกันเจ็ดคูหานะ

ชื่อว่าดรเมฆคลินิกและร้านนวดสปา
อยู่ใกล้กับซอยจุฬาลงกรห้าครับ

แล้วก็ต้องปิดการจราจรบนถนนพระรามหนึ่งไปก่อน
ตั้งแต่แยกประทุมวันถึงแยกเจริญผลครับ

ก็ฉีดอยู่ สามสิบ นาทีคุมเพลิงไว้ได้
เบื้องต้นเนี่ยคลินิกแล้วร้านนวดสปาก็เสียหายไปห้าคูหา
แต่ไม่มีผู้บาดเจ็บครับแล้วก็ไม่มีคนเสียชีวิตด้วย

บอกว่าตอนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดนะ

เขารีบเขาได้ยินพนักงานเนี่ยตะโกนบอกไฟไหม้ไฟไหม้
ก็รีบอบพยพกันออกมานอกคลินิกเลย

อาคารเอ่ยยาอุปกรณ์การแพทย์

เสียหายประเมินคร่าวๆเนี่ยมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้าน
ก็ดอมคิดดูสิพวกเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องเลทรงเลเซอร์
ต่างมันแพงมากเป็นแบบเป็นหลายล้าน
แสนเป็นล้านนะ เออแล้วคลินิกแห่งนี้คุณผู้ชมฮะ ใช่
หมอเมฆบอกเพิ่งเปิดทำการยังไม่ถึงปี

มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบความปลอดภัยแล้วด้วยนะ
จนสามารถเปิดทำการได้ครับ

สาเหตุเนี่ยคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนี่แหละ
อย่างไรก็ตามต้องรอให้พิสูจน์หลักฐานมา

ทีนี้คุณผู้ชมคนสงสัยว่า

บ่อยครั้งนะในกรุงเทพเนี่ยมักจะมีหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงครับชี้แจงว่า
สาเหตุการเกิดไฟไหม้ไม่น่าจะเกิดจากหม้อแปลงไฟฟ้าครับ

มีระบบการจ่ายไฟฟ้าด้วยสายไฟใต้ดิน

โดยหม้อแปลงที่จ่ายไฟให้อาคารพาณิชย์ที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้มีตำแหน่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุด้วยครับ
และอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมว่า
ผมเช็คข่าวดูเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะ
แปลงโฉมอาคารเก่าแก่กว่า สามสิบ ปีมาเป็นคลินิกความงาม

คลินิกความงามให้ดูมีความเป็นแกลลอรี่
เออแต่เมื่อกี้เหมือนแกลเลอรี่จริง

โอ้โห หนักเลยฮะ ห้าสิบล้านเลยนะ โอ้